มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่หนองท่าผาไปยิงตำรวจเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บภายในงานเลี้ยงในบ้านของกำนันนกนะครับ
อย่างที่คุณผู้ชมทราบดีว่ากำนันนกเองถูกนำตัวเข้ามากรุงเทพแล้ว
แล้วก็คดีนี้ถูกโอนมาอยู่ในความรับผิดชอบของกองปราบ
ล่าสุดวันนี้ก็มีการนำตัวไปสอบประคำเพิ่มเติมนะฮะ
ซึ่งตอนนี้เองกำนันนกยังตกเป็นผู้ต้องหาคดีใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิด
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ
เมื่อเช้าตอนเก้าโมงสิบนาทีตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษหานุมาน
กองปราบพร้อมอาวุธครบมือนี่ฮะเดินเข้าไป
แล้วก็ไปคุมตัวกำนันนกหรือว่านายประวีนจันคล้ายที่ห้องควบคุมผู้ต้องหา
นี่ฮะนำตัวออกมาต้องคุมแบบนี้เลย
เพื่อนำตัวไปขออำนาจสารอาญารัชดาพิเศษฝากขังผลัดแรก นี่ครับ
เปลี่ยนเป็นเสื้อสีขาวนะฮะซึ่งตอนนี้ตามรายงานกำนันนก
ยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ ขณะที่พนักงานสอบสวน
ก็ต้องมีการคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากว่าพฤติกรรม
อุกอาจครับไม่เกรงกลัวกฎหมายนะเกรงว่าถ้าเกิดว่า
ให้ประกันไปจะไปยุ่งเหยิงกับพยานเพราะหลักฐานก่อนหน้านี้ก็ถูกทำ
ลายไปแล้วนะครับอาจจะไปข่มขู่ได้เนื่องจากว่าผู้ต้องหา
มีการคุมตัวกำนันนกออกมานะครับขึ้นรถตู้
กำนันนกเองก็ก้มหน้าก้มตาไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชน
สีหน้าสีตาก็ค่อนข้างจะเคร่งเครียดครับนะฮะไม่ตอบอะไรเลย
ตำรวจบอกว่าเมื่อเช้าก่อนส่งตัวไปฝากขังเอาข้าวเช้าไปให้
ที่ห้องควบคุมตัวไม่กินเลยครับนะคงจะเครียดกินไม่ลง
ไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยในการเอาตัวออกมาแล้วก็ขึ้นรถตู้ไปครับ
ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่า
ท่าผาถูกตำรวจวิสามันไปแล้วเพราะว่าก็หนีการจับกลุ่ม
แล้วก็มีการใช้ปืนยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่คือร่างของเขาเนี่ยอยู่ที่ทางด้านของนิติเวศ
เมื่อเช้าตอนเก้าโมงครึ่งนะฮะครอบครัวเอง
ญาติเองก็ให้ตัวแทนติดต่อไปทำเรื่องรับศพแล้วนะครับ
ซึ่งบรรยากาศเองก็อยู่ที่บริเวณนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
จะตรวจสอบศพเสร็จแล้วก็ญาติกำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการขั้นตอน
ก็คิดว่าหลังจากจบรายการของเราสักประมาณสักช่วงเที่ยง
ก็สามารถคิดว่าน่าจะนำร่างออกไปแล้วก็นำไปประกอบพิธีกันต่อได้นะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะฮะจากทางด้านของโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
นี่ถือว่าเป็นคดีที่ประชาชนทั่วประเทศให้ความสนใจ
เพราะว่าเป็นคดีอุชกันสะเทือนขวัญแล้วก็สลับซับซ้อน
และที่สำคัญคือเป็นคดีที่มีตำรวจเกี่ยวข้องเยอะเหมือนกัน
ไปร่วมงานเลี้ยงรู้จักกำนันนก

เพราะฉะนั้นตำรวจต้องทำงานดีๆนะคะ

ทีนี้คุณผู้ชมครับวันนี้ตำรวจมีการเรียกสอบปากคำพยาน
อยู่ในงานเลี้ยงบ้านกำนันนกวันนั้น

หนึ่งในบุคคลที่ไปร่วมงานเลี้ยงบ้านกำนันนก
นั่นคืออดีตข้าราชการเรือนจำ
โอ้โหรู้จักกับคนใหญ่คนโตข้าราชการเยอะเหมือนกัน
ไหนจะตำรวจไหนจะข้าราชการเรือนจำนะคะ
ซึ่งเห็นบอกว่ามีความสนิทใกล้ชิดกับกำนันนกมาก
รวมไปถึงมีการเรียกตัวเมียของหน่องท่าผาค่ะ
หนองท่าผามือยิงที่โดนตำรวจวิสามันไป
วันนี้ตำรวจมีการเรียกตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
มีการประชุมเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะรอคณะทำงาน

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรนะคะ
เรื่องเกี่ยวกับการสอบสวนสำนวนรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อที่จะเอาผิดผู้กระทำความผิดทั้งหมด
โดยจะมีการสอบปากคำตั้งแต่แม่บ้าน เจ้าของร้านโต๊ะจีน
พนักงานร้านโต๊ะจีนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
รวมไปถึงตำรวจทั้งหมดที่มีการไปงานเลี้ยง
ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า นายด้วยกัน
และก็มีบุคคลภายนอกอีก ห้าถึงหก รายนะคะ

จากการสอบปากคำนางสาววัฒนิกาภรรยาของหน่องท่าผามือปืน
เจ้าตัวยังยืนยันเหมือนเดิมเป๊ะคำพูดเดิม
บอกว่าไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น
ไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
นี่คือคำให้การของเมียหน่องท่าผานะคะมือยิง

วันนี้มาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเหรอคะ เป็นไงบ้างตอนนี้
กับทุกฝ่ายเพราะว่าตำรวจก็ตายคนที่มีส่วนผัวพันเกี่ยวข้องในคดีก็เป็น
ผู้ทรงอิทธิพลเหมือนกัน นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมยังมีคนที่

ที่เป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ของกำนันนกเนี่ยค่ะตอนนี้ก็มีการทยอยเดินทางเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติม
หนึ่งในนั้นอย่างที่ชมพู่บอกไปค่ะมีอดีตข้าราชการเรือนจำด้วย
ทราบชื่อคือนายระยองวัยเจ็ดสิบปี เขาเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นยอมรับว่าไปงานเลี้ยงจริงๆนะคะ
ไปงานเลี้ยงเนื่องจากว่าเป็นลูกบ้านแล้วก็รู้จักคุ้นเคยสนิทชิดเชื้อกันกับกำนันนกนั่นแหละ
แต่ว่าในวันเกิดเหตุด้วยความที่ว่าตัวเองอายุเจ็ดสิบแล้วสูงวัยแล้วก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับบ้านก่อน
ไม่ได้อยู่งานเลี้ยงจนถึงดึกดึกดื่นๆก็เลยไม่รู้ไม่เห็นอะไรนะคะฟังเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
แล้วได้เห็นเหตุการณ์ไหมคะ
มัน เหตุการณ์ตรงไหนเพราะว่าผมกลับก่อนนะที่ที่เขา
กลับก่อน เราได้ยินได้ฟังหรือว่าอะไรบ้างไหมคะ?
อะไรกันมั่งผมไม่รู้หรอก ครับผมก็ก่อนไง

ก็ไปแต่ว่าไม่ค่อยบ่อยครับ พอผมทานเสร็จผมกลับ

และอย่างที่บอกว่าภายในงานมีตำรวจหลายนายไปกินโต๊ะจีนอยู่ที่บ้านของกำนันนก
ซึ่งตำรวจทั้งหมดจะถูกเจรตำรวจสอบทางวินัยทั้งหมด
แล้วถ้าพบความผิดโทษสูงสุดคือไล่ออก ไล่ออกนะฮะย้ำแบบ นี้ โอ้โฮ ค่ะ
พลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถนะฮะเจรตำรวจแห่งชาติบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือยังไม่ได้มีคำสั่งเป็นทางการหรอกนะ
แต่ก็สั่งการให้เตรียมและในเบื้องต้น โดยการสอบสวนคดีอาญาทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผบตรลงควบคุมสั่งการอยู่แล้ว
แต่ว่าในส่วนของจเรตำรวจนั้นเป็นเรื่องของทางวินัยครับก็จะมีการออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเข้าไปสอบวินัยตำรวจทั้งยี่สิบห้านาย
ก็จะมีการประสานข้อมูลกับทางพนักงานสอบสวนอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเป็นเหตุการณ์เดียวกัน
พยานหลักฐานชุดเดียวกัน
ปล่อยให้คนร้ายหลบหนีปล่อยให้มีการทำลาย
หลักฐานที่เกิดเหตุทำลายวัตถุพยาน

ระบบการบันทึกวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ

ยิงตำรวจแล้วไม่มีการดำเนินการใด
ก็จะมีการสาวข้อมูลไปให้ลึกที่สุดด้วยว่า
ตำรวจทั้ง ยี่สิบห้า นายมีพฤติกรรมอันไม่สมควรอื่น

เช่นมีการเรียกรับผลประโยชน์

หรือมีการไปเอื้อให้ผู้มีอิทธิพลกระทำผิดกฎหมายหรือเปล่า
ทำไมอันนี้สังคมก็ถามกันเยอะ

ทำไมถึงปล่อยให้ผู้ก่อเหตุทำแบบนี้ต่อหน้าตำรวจ
และตำรวจไปต้องหลายนายทำไมถึงไม่ดำเนินการนะครับ
ซึ่งเป็นที่มาของความเหิมเกลิมในการก่อเหตุสังหารตำรวจระดับสารวัตรต่อหน้าตำรวจที่นั่งกันอยู่เต็มงานเลยครับ
แล้วก็มีตำรวจระดับภูมิกับนั่งอยู่ถึงสามนาย
โดยที่ไม่มีตำรวจคนไหนกล้าไปจับกลุ่ม
อันนี้สังคมตั้งคำถามคำโตแล้วก็ต้องสอบให้เจอนะครับ
จาเลตำรวจยืนยันจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาและความผิดครั้งนี้
โทษสูงสุดคือไล่ออกจากราชการ
และที่สำคัญเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ยังมีการยื่นดาบให้คุณชาดา

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูเรื่องนี้ว่าคุณชาดาเอง
ความทำเรื่องของเส้นสายก็เป็นสิ่งสำคัญ
เดี๋ยวต้องจับตาคดีกำนันนกต่อไปนะคะ